ทางการจีนยืนยันว่าตรวจพบผู้ที่ติดเชื้อไวรัสซิการายแรกของประเทศแล้ว
ซึ่งคาดว่าผู้ติดเชื้อรายนี้ติดเชื้อจากการเดินทางไปต่างประเทศค่ะ
สำนักข่าวซินหัวรายงานนะคะว่าคณะกรรมการวางแผนครอบครัวและสุขภาพแห่งชาติจีน
ยืนยันข่าวการพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิการายแรกในจีน
โดยผู้ติดเชื้อรายนี้เป็นชายอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ
มีภูมิลำเนาอยู่ที่เมืองกาลเซียงมณฑลเจียงซี
ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน
รายงานระบุนะคะว่าชายคนนี้เริ่มแสดงอาการป่วย
หลังจากที่เดินทางกลับจากประเทศเวเนซูเอล่า
และแวะท่องเที่ยวที่เกาะฮ่องกงและเซินเจิ้น
ก่อนที่จะมาแสดงอาการไข้สูงและเวียนศีรษะที่บ้านเกิด
ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ต้องสั่งกักตัว
และดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในมณฑลเจียงซี
สำหรับไวรัสซิกาเป็นไวรัสที่มียุงเป็นภาหะ
ซึ่งส่งผลกระทบต่อเด็กแรกเกิดเท่านั้น
หากแม่เด็กได้รับเชื้อไวรัสขณะตั้งคัน

ทำให้ประชาชนในทวีปอเมริกาติดเชื้อไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคน
และมีแนวโน้มที่จะแพร่ระบาดไปยังพื้นที่อื่นด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลกเคยออกประกาศเตือนว่า
เชื้อไวรัสซิกาอาจจะลุกลามไปถึงทวีปแอฟริกาและเอเชียเร็วนี้
ท่ามกลางความกังวลว่าหากมีการแพร่ระบาดในพื้นที่ดังกล่าวจริง
จะทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายกว่าเดิม
เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนใด
ที่สามารถยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสซิกาได้ค่ะ